แต่ว่าให้ท่านดูความคืบหน้าเรื่องนี้ก่อน
กรณีของนายโกศลเรืองดุกหรือว่าเสียตุ้มอายุสี่สิบห้าปี
ถ้าท่านผู้ชมจำได้ค่ะสองพฤษภาคมที่ผ่านมาภรรยาเนี่ย
คือนางจินดาราวสินทรัพย์อายุสามสิบเอ็ดออกตามหา
บอกสามีเนี่ยบอกจะไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
ใช่ค่ะไปนั่งดื่มเหล้ากันที่สารา
ไม่กลับบ้านพอไปดูเนี่ยเจอแต่รอยเลือดและรองเท้า
ใช่ค่ะแล้วก็มีรอยลากเป็นทางยาวด้วยนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุราธานี
ตำรวจไปคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้สองคน
ก็เป็นกลุ่มเพื่อนที่ภรรยาเขาบอกว่า
ไปนั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันนี่แหละนะฮะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยบอกว่าใช่ ยิงเสียตุ้มเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
แล้วเอาศพเนี่ยไปฝังเอาไว้
ตำรวจก็พาไปชี้จุดที่ฝังศพ

คือคดีลักษณะอย่างนี้เนี่ยต้องเจอศพนะฮะ

ต่อให้เจอศพก็ต้องเจออาวกอาวุธอะไรพวกนี้ด้วย
เพราะตอนแรกเราก็ยังพูดตลอดว่าเสียตุ้มคือผู้สูญหาย
จนตอนนี้ถึงแม้ว่าจับตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้ว
ผู้ต้องสงสัยบอกว่าฆ่าแล้วฝังเอาไว้แต่ยังไม่เจอศพ
ก็เลยก็เลยไม่แน่ใจว่าจะพูดได้เต็มปากหรือเปล่า

เอารถแบ็คโฮลไปขุดขุดลงไปตั้งหลายเมตรฮะ
ที่หนึ่งในสองของผู้ต้องสงสัยที่คุมตัวได้
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยช่วยกันเอาศพใส่รถกระบะแล้วเอาไปฝังเนี่ย
ไม่เจอฮะวันนี้ก็เลยต้องขยายผลต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวขยายผลให้ต่อนะฮะเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวเราอยู่ในพื้นที่
เหตุการณ์นี้ก็อย่างที่บอกนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่สองพฤษภาคมนะครับ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับที่ตำรวจคุมตัวได้
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยชื่อว่าในแน็กในแน็กนี่อายุสามสิบสองปี
ยอมรับว่าเป็นคนลงมือยิงนายโกศลหรือว่าเสียตุ้ม
หลังจากนั้นนะครับนำตัวไปเค้นสอบขยายผลหาผู้ร่วมก่อเหตุ
แล้วก็ไปคุมตัวในเจดอายุสามสิบปี
ในเจดเนี่ยบอกว่าร่วมวงดื่มเหล้าในคืนวันนั้นสองพฤษภาคม
แล้วพอเสียตุ้มถูกยิงก็เอาศพไปฝังอำพรางกัน
ตำรวจเค้นสอบอยู่หลายชั่วโมงบอกว่าเนี่ย
เอาใส่รถกระบะไปฝังไว้ตรงป่าตรงแถวพื้นที่นั่นแหละ
อย่างภาพที่เห็นนะฮะก็คือเอาไปชี้จุด พื้นที่ป่าสาธารณประโยชน์
ในบ้านทุ่งสายชัยหมู่ห้าตะบนภูมิเรียงอำเภอชายาจังหวัดสุราชธานี
จุดที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็บอกว่า มันมีหลุมต้องสงสัยเหมือนหลุมใหม่ๆเกิดขึ้น
แต่พอไปขุดก็ไม่เจอนะครับไปขุดเมื่อวานนี้นี่นะฮะ
ทีมข่าวเราได้ข้อมูลจากตำรวจชุดสืบสวนนะครับ
คือสองพฤษภาคมที่ผ่านมาใช้ปืนยิงเสียตุ้ม ยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด
จนเสียตุ้มเสียชีวิตแล้วก็ร่วมกันกับพวกเนี่ยอีกสามคนนะฮะ
หนึ่งในนั้นคือในเจดที่คุมตัวได้ด้วยเนี่ย
เอาร่างเสียตุ้มขึ้นรถกระบะสีดำขับมุ่งหน้าไปที่บริเวณพื้นที่ ของ ผู้ชายคนหนึ่ง
สมมุติว่าชื่อนายสอเสือก็แล้วกันนะโดยไม่ได้ใช้อะไรห่อศพเลยนะฮะ
ที่เกิดเหตุก็เลยเห็นรอยเลือดเนี่ยรอยเลือดเนี่ยเป็นทางไปเลยนะครับ
ขับไปถึงคอสะพานบริวารวัดบริเวณวัดตะกรบ
รถเนี่ยเสียหลักไปชนเสาปูนข้างทางรถพังเสียหาย
ต้องเอากระบะอีกคันนึงมาเปลี่ยนขนศพเสียตุ้ม
แล้วก็เอาไปฝังที่ป่าที่บ้านทุ่งสายชัย
จากนั้นจึงแยกย้ายกันหลบหนี
คืนต่อมาก็คือสามพฤษภาคมทีนี้เริ่มเป็นข่าว
เพราะว่าภรรยาเขาออกตามหานะครับ
กลุ่มคนร้ายก็เลยคาดว่านะฮะที่ไม่เจอศพเมื่อวานเนี่ย
คาดว่าจะมีการย้อนกลับไปขุดเอาศพไปทิ้งเอาไปฝังอีกที่หนึ่งนะฮะ
หรือสุดท้ายแล้วอาจจะเอาไปทิ้งกลางทะเลก็ได้ นะครับ ค่ะ
เพราะว่าไปขุดเมื่อวานนี้ไม่เจอนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราแจ้งมาบอกว่า
ตำรวจเนี่ยไปคุมตัวพวกร่วมขบวนการได้อีกคนนึงแล้วนะ ค่ะ
คนนี้ เป็นคนขับเรือประมงเนี่ยเอาศพเสียตุ้มไปทิ้งกลางทะเลด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้คงต้องไปหานะฮะว่าจุดที่ไปทิ้งกลางทะเลเนี่ยจะเจอไม่เจออย่างไร
เอาเป็นว่าตอนนี้จากสองเนี่ยคุมได้สามแล้ว
ค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะนายสอเสือคนนี้ค่ะ
นายสอเสือตกเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ครับ
คือภรรยาของเสียตุ้มเนี่ยสงสัยนายสอเสือก่อนเลย
คือนายสอเสือคาดว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่
แต่ทีมข่าวของเราเราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไป
ไปที่บ้านของนายสอเสือผู้ต้องสงสัยคนนี้เลยนะคะ
อยู่ในพื้นที่หมู่สองตำบลตะกรบอำเภอชายาจังหวัดสุราธานีนี่แหละ
ไม่ได้เจอตัวนายสอเสือแต่ว่าไปเจอตัวภรรยาของนายสอเสือนะคะภรรยาบอกว่าไม่เชื่อว่าสามีของเธอจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
ของเธอเนี่ยไปอยู่ในวงเล่าคืนที่เกิดเหตุด้วยจริง อยู่ด้วยแต่ภรรยาของนายสอเสือบอกว่า ครับ
สามีเธอไม่เกี่ยวแน่ตัวภรรยาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
บอกว่าคืนเกิดเหตุก็คือวันที่สองพฤษภาคมสามีอยู่บ้าน
แต่ก็ออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนออกไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาเลย
แล้วก็เห็นว่านอนอยู่หน้าบ้านเหมือนกับเมาเหล้า
ตามตัวไม่มีคราบเลือดไม่มีพิรุธอะไรอันนี้ภรรยาของนายสอเสือบอกนะคะ
ถัดมาสามพฤษภาคมตอนเช้าสามีก็คือนายสอเสือคนนี้
ก็ยังอยู่บ้านอยู่บ้านตามปกติ แต่ตอนเย็นเนี่ยหายตัวไป
ภรรยาบอกว่านายสอเสือสามีไม่ได้หนีนะไม่ได้หลบหนีที่หายไปคงเครียด
เครียดที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเครียดที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทำ
จนถึงตอนนี้ภรรยาบอกว่ายังติดต่อสามีไม่ได้เลยค่ะ
ไม่เคยมีชื่อนี้ในอยู่ด้วยกันมาเขาไม่เคยพูดถึง และเขาก็ไม่เคยมีปัญหากับใครเลยค่ะเพราะเขาทำงานของเขา มีแต่ชาวบ้านมาแบบเนี่ยเหมือนของที่เราทำเนี่ยตอนเนี้ยเราซื้อของ
ชาวบ้านหมดเลยนะ ชาวบ้านขายอะไรไม่ได้เราก็ซื้อให้เราช่วยเหลือชาวบ้านเอาชาวบ้าน
ปูหาไม่ได้ได้ปลาเอาปลามาโอเคเราซื้อก็ได้
แต่เราก็ไปหาทางขายเอาเราพยายามช่วยหมด
และเราก็มีธุรกิจของเราอยู่แล้วแล้วเรื่องหอยอะไรแบบนี้
ทีนี้ค่ะที่มีประเด็นตั้งแต่ต้นว่านายสอเสือคนนี้เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่อะค่ะ
ภรรยาบอกว่าโอ้ยไม่จริงเลยสามีเธอไม่ได้เป็นคนมีอิทธิพลอะไรเลย
สามีเธอเนี่ยแค่เป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่น
ช่วยรับซื้ออาหารทะเลจากชาวบ้านชาวบ้านก็เลยเคารพ
เกรงใจไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลอะไร
ส่วนประเด็นเรื่องของปัญหาระหว่างสองตระกูลตระกูลยังอ้นกับตระกูลเสวตสิน
บอกว่าเรื่องมันจบไปนานแล้วนะคะไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
เธอบอกว่าเธอเครียดเลยค่ะตอนนี้ท้องสองเดือน
แล้วก็ต้องมาแบกรับปัญหาที่เกิดขึ้นสามีกลายเป็นผู้ต้องสงสัย
ที่ผ่านมามันเคยเขาเคยเล่าให้ฟังว่าแบบทะเลาะกันเรื่องหอยเรื่อง ไม่มีค่ะ
ที่การหาหอยอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
มีเลยไม่เคยค่ะไม่เคยได้ยินเลยแล้วคนชื่อตุ้มที่ดูข่าวเนี่ย
ก็ยังไม่เคยเห็นเลยเรางงเราก็งงเหมือนกันเราดูข่าวว่าเออทำไมเขาให้การ
เราก็ฟังจากคำให้การเพราะมันมีคำให้การอยู่แค่ฝ่ายเดียว
ที่เราดูข่าวแล้วฟังทำไมมันมันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
และเรื่องที่สีฆ่าล้างแค้นอะไรอะแฟนเขาก็เราก็กับเราก็เพิ่งมาอยู่สี่ปีนะ
เรายังไม่รู้เลยค่ะเรื่องฆ่าล้างแค้นอะไรเราก็พูดไม่เราก็เราก็ไม่

ว่าไม่เกี่ยว แต่ถ้าถามว่าสงสัยไหมเราไม่รู้จะอะไรมาพูดเพราะว่าจากการที่เราสัมผัสมามันไม่ใช่อะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็เลยไปคุยกับญาติของนายสอเสือเพิ่มเติมนะคะ
บ้านก็อยู่ใกล้กันนี่แหละค่ะ
ญาติก็บอกว่าไม่เห็นนายสอเสือคนนี้ตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคมแล้วนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าไปมีเรื่องอะไรกับเสียตุ้มหรือเปล่า
แต่เท่าที่รู้จักนายสอเสือคือเป็นคนดีอัธยาศัยดี
ไม่ได้มีท่าทีกลางหรือใช้อิทธิพลตามที่มีข่าว
แต่ก็มีลูกน้องคอยติดตามจริงนี่ก็คือนายสอเสือที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย

ก็ไม่ไม่เดิมไม่รู้ด้วยค่ะว่าหายไปตั้งแต่วันไหนเพราะว่าปกติแกก็ไม่ค่อยไม่ไม่มีใครค่อยได้เจออยู่แล้วค่ะ อยู่อยู่ค่ะ แต่ว่าแกจะไม่ค่อยออกมาซื้อของอะไรก็จะมีลูกน้องออกมาซื้อให้แบบนี้ค่ะ ปกติก็ไม่ค่อยได้เจออยู่แล้ว
เป็นสิ่งที่ทางฝั่งญาติของเสียตุ้มที่หายตัวไป
แล้วผู้ต้องสงสัยที่ควบคุมตัวได้บอกว่า

เราก็พยายามไปสอบถามให้ทางญาติของของฝั่งนี้เขายืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวนายสอเสือคนนี้นะคะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปด
และตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานีกระจายกำลังลงพื้นที่ไป
ไปยึดรถต้องสงสัยได้หนึ่งคันนะครับที่อู่นะฮะ
เป็นอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งในตัวเมืองสุราชธานีกระบะ
ด้านหน้ารถเนี่ยพังยับเยินนะครับไฟหน้านี่แตก ฝากระโปรงพังเสียหาย
กระจกมองข้างด้านซ้ายก็หักด้านข้างฝั่งซ้ายมีรอยเฉียวชน
ป้ายทะเบียนถูกถอดออกคาดว่านี่คือรถของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
ตามที่หนึ่งในผู้ที่ถูกควบคุมตัวได้บอกว่าเอาขึ้นรถกระบะไปแล้วก็ไปขับชนก่อน
เลยต้องไปเปลี่ยนอีกคันนึงคันนี้น่าจะไปเกิดอุบัติเหตุที่หน้าวัดตะกรบ
เมื่อกลางดึกคืนวันที่สองพฤษภาคม วันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานไปเก็บ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับ ตำรวจตอนนี้ยึดหลักฐานได้เนี่ย
คันนี้ตำรวจตามยึดได้ที่บ้านพ่อตาของหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเมื่อวานนี้
ว่าคันนี้คือคันที่นำมาเปลี่ยนถ่ายศพนายโกศลแล้วเอาไปทิ้งอำพลาง
หลังจากคันแรกเนี่ยชนเสาไฟฟ้าแล้วก็ไปต่อไม่ได้
เชื่อว่าต้องมีรถใช้ในการก่อเหตุ สามถึงสี่ คันน่าจะมากกว่านี้ นะฮะ
ชุดสืบสวนกำลังเร่งหาหลักฐานเชื่อมโยงคดีนะครับคาดว่าผู้ต้องสงสัยต่างเนี่ย
ต้องมีสามสี่คนเป็นกลุ่มที่มีความขัดแย้งเกี่ยวกับธุรกิจการค้าหอย
กับนายโกศลหรือว่าเสียตุ้ม และอาจจะผัวพันถึงความขัดแย้งของสองตระกูล
ที่มีมาในอดีตก็ได้ก็อาจจะมีการฆ่าล้างแค้นกันเกิดขึ้น
แต่ตอนนี้ก็คือต้องไล่ตามหาศพให้เจอก่อนนะฮะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราแจ้งมายืนยันมานะครับว่า
ตำรวจคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้อีกหนึ่งคน
เป็นคนขับเรือพากลุ่มผู้ก่อเหตุเอาศพเสียตุ้มไปทิ้งทะเล
แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ถ้าไปหาในทะเล

ก็เมื่อวานไปหาจุดที่บอกฝังตรงนี้ยังไม่เจอเลย
ใช่จุดที่บอกว่าฝังเนี่ยก็เจอแค่ไฟแชค

จริงแล้วการนั่งเรือออกไปเนี่ยค่ะ
ภรรยาของเสียตุ้มเนี่ยนั่งเรือออกตามหาเสียตุ้ม
ตั้งแต่วันแรกที่มีข่าวเลยนะคะ ใช่ครับ
คือภรรยาเนี่ยสงสัยตั้งแต่แรกเลยว่า
เสียตุ้มอาจจะถูกฆ่าอำพรางศพ

วันแรกเลยเนี่ยภรรยาของเสียตุ้มกับญาติญาติเนี่ย
ออกเรือไปเป็นสิบลำไปตามหาเสียตุ้ม
วันที่สองภาคพื้นดินในการออกตามหา
เมื่อวานนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษี
ก็ไปช่วยตามหาแต่ก็ยังไม่เจอ

ทีนี้ค่ะภรรยาของเสียตุ้มก็เลยบอกว่า

ตำรวจบอกว่าอาจจะมีการนำศพไปทิ้งลงน้ำ
ไปทิ้งลงทะเลแต่วันนี้อากาศมันไม่เป็นใจนะคะ

ขอให้เจ้าหน้าที่พบศพสามีโดยเร็ว
นี่ค่ะ ภรรยาของเสียตุ้มนะคะ นางจินดารานะคะ ครับ
ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลยนะคะนี่เธอบอกว่า
เธอก็พยายามทุกวิถีทางตามหาทั้งออกเรือทั้งเดินเท้า
จุดทูบสิบหกดอกปักเอาไว้แบบนี้แล้วอธิษฐาน
บอกว่าเมื่อวานนี้ คิดว่าน่าจะได้พบศพของสามีแล้ว
เพราะว่าผู้ต้องสงสัยไปชี้จุดที่ฝังศพแต่ฝันสลายเพราะไม่เจอศพ
คนร้ายย้ายศพไปทิ้งเธอบอกว่าท้อมากนะคะตอนนี้
ท้อจนถึงขั้นสิ้นหวังหมดกำลังใจ
ไม่รู้จะทำยังไงต่อนี่ก็จะสัปดาห์นึงแล้ว

เราไม่รู้ว่าเขาโกรธแค้นอะไรถึงขนาดเป็นเหตุจูงใจในการฆ่าในครั้งนี้นะคะแต่ถ้าว่าถ้าว่าประเด็นชิงทรัพย์มันเป็นไปไม่ได้เพราะคนในที่เกิดเหตุ

กันแค่นั้นอะเพียงแต่ว่าเราไม่รู้สาเหตุที่ว่า
อะไรที่ทำให้เขาโกรธแค้นถึงขนาดนี้ค่ะ

หนูจนจนหนทางแล้วจริงจริงอะ
หนูเหนื่อยเหนื่อยมาก
คือเราเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็ก

ทีนี้ค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะคะ
ก็ยังช่วยต่อเนื่องนะคะช่วยตามหาเสียตุ้มนะคะ
ว่าร่างของเสียตุ้มตกลงแล้วอยู่ที่ไหนกันแน่
คือหมอปลาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าเมื่อคืนนี้ได้นำเลือด

ไปทำพิธีครับพอเอาเลือดไปทำพิธีแล้วรู้สึกแบบ
เหมือนมีอาการอยากจะอาเจียนแต่ไม่สามารถสื่อสารกับวิญญาณของเสียตุ้มได้
หมอปลาก็เลยบอกว่าไม่แน่ใจว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ย
ทำพิธีสะกดวิญญาณของเสียตุ้มเอาไว้หรือเปล่านะคะ

ตอนหมอปลาไปถึงก็ไปที่ตรงถนนที่มีรอยเลือดอะ
มีรอยเลือดมีรอยลากอะค่ะแล้วก็พยายามที่จะทำพิธีตรงนั้น

เมื่อวานตรงนี้สัมผัสไม่ได้ก็เลยเอาทรายมาถูถู
แล้วก็เหมือนกับหมอปลาบอกเดี๋ยวจะเอาเอาเลือดที่ติดอยู่ตรงนี้
เอาไปทำพิธี ใช่แต่หมอปลาบอกว่าพอเอาไปทำพิธีแล้วเนี่ย
ก็ไม่สามารถสื่อสารได้แต่หมอปลาก็แอบรู้สึกเหมือนกับอยากจะอาเจียนเหมือนกัน
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเสียตุ้มนะคะ
ฟังเสียงหมอปลาดูค่ะ มันสื่อได้แค่นิดเดียวเมื่อคืนก็คิดว่ามันน่าจะได้ดีกว่านี้แต่มันไม่ได้ มันมันไม่รู้มันมันแยกไม่ได้ตัวนี้มันแยกไม่ได้เลย คือเราก็พยายามเต็มที่แต่ก็บอกกับเกลกับภรรยาว่า
ไม่ได้ทิ้งเขานะเพราะเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเรื่องนี้มันเงียบเกินไปเนี่ยแล้วมันไปตรงกับข้อมูลที่ชาวบ้านที่ผมได้คุยกับหลายคน
ไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลกับนักข่าวเลย
เพราะเขากลัวว่าเขาจะทำหากินจุดนี้ลำบาก
แม้กระทั่งเมื่อย้อนไปเมื่อไม่กี่ปีเนี่ย
แต่พอถึงชั้นศาลยกหมดเลย
คือภรรยาของเสียตุ้มบอกว่าก็ต้องทุกทางล่ะค่ะ ทั้งตามหลักวิทยาศาสตร์ ครับ
ทั้งความเชื่อวิธีการใดก็ได้ให้เจอร่างของเสียตุ้มสามีนะคะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะคือถ้าย้อนกลับไป
เดือนกันยายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ นายโสพลยังอ้น
ซึ่งมีศักดิ์เป็นตาของเสียตุ้มอะค่ะและคนในตระกูลเสวตสิน
วรมหาวิหารเพื่อหย่าศึกล้างแค้นของสองตระกูลนี้
คือสองตระกูลนี้เนี่ยนะคะขัดแย้งกันเรื่องของผลประโยชน์
ในการถือครองที่ดินในอำเภอชายาจังหวัดสุราธานี
เหมือนกับว่าฆ่าล้างแค้นกันไปล้างแค้นกันมา
มีคดีของสองตระกูลนี้รวมแล้วเนี่ยหกคดี
นะคะคือหกคดีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดต่อเนื่องมาจนถึงปีสองพันห้า
อันนี้เป็นประเด็นของสองตระกูล
ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า
แต่ภรรยาของเสียตุ้มให้ข้อมูลเอาไว้
นี่ตั้งแต่รุ่นตานะฮะ คือเสียตุ้มที่ตอนนี้หายตัวไปแล้วผู้ต้องสงสัยบอกว่า ใช่ค่ะ
ยิงเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเอาศพไปทิ้งเนี่ยนี่รุ่นหลานนะฮะ
ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
บอกว่าผู้ชายที่ชื่อนายสอเสือนะ

แต่ว่าไอ้ตระกูลอะไรนี่มันอาจจะไม่เกี่ยวเรื่องของเสียตุ้มนะปัจจุบันนี้ก็ได้ใช่ไหม
เรื่องอดีตที่ก็พูดให้ฟังว่ามันเคยมีปัญหานี้
คุณสุชาดาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยบอกว่านายสอเสือ เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้อยู่หลายครั้งนะฮะ
แต่มีคนคอยช่วยเหลือก็เลยไม่มีใครสามารถดำเนินคดีอะไรกับนายสอเสือได้
คดีแพ้ ในชั้นศาลก็มีเพราะหลักฐานอ่อนนะครับ
เขาไล่เรียงให้ฟังนะครับบอกว่านายสอเสือที่เป็นคนที่ทางฝั่งของญาติของเสียตุ้มเขาสงสัยนะ
เริ่มตั้งแต่ปีสี่เจ็ดเคยก่อเหตุยิงคู่อริตระกูลยังอ้นเสียชีวิตที่หน้าวัดแห่งหนึ่งในอำเภอชายา
ปีสี่แปด ยิงคู่อริในตระกูลยังอ้นเหมือนกันนะฮะที่เป็นอริสองตระกูลเนี่ย
ที่ผับแห่งหนึ่งในอำเภอชายา ปีห้าศูนย์ทีนี้กราดยิงนะครับอาริตระกูลยังอ้น เสียชีวิตคารถเก๋ง
ปีห้าห้าก็ยิงอริ ตระกูลยังอ้นนี่แหละเสียชีวิต นะ แล้วตอนนั้นถึงขั้นผ่าท้องเขาเอาก้อนหินเอาปูน
เอาอาหารทะเลยัดท้องผู้ตายแล้วเอาไปถ่วงทะเลทิ้ง ที่ผ่านมาพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถเอาผิดได้นะครับ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับคดีของเสียตุ้มในตอนนี้หรือเปล่า ที่หายตัวไปแล้วผู้ต้องสงสัยที่จับได้บอกว่า ค่ะ
ยิงเสียชีวิตไปแล้วเอาศพไปฝังบ้างเอาศพไปทิ้งทะเลบ้างเอาเป็นว่าตอนนี้ศพก็ยังหาไม่เจอ
เคสที่ไปถ่วงทะเลอะทุกคนก็พอทราบว่าเป็นเขาแต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดเพราะเขาก็ไม่ได้โดนดำเนินคดี

อันนี้น่าจะเขาก็มีมีแบ็คดีอะค่ะน่าจะคนที่อยู่เบื้องหลังเขาก็น่าจะใหญ่พอสมควรที่ช่วยเขารอดทุกคดีนะคะเขาน่าจะมีตังค์ด้วย
ถามว่าพยานหลักฐานมันก็มีนะคะพี่ทุกเคสมันก็มีศพกรณีที่กราดยิงที่รถนะคะก็มีศพ แต่ มีคนเห็นเหตุการณ์แต่ก็ไม่มีใครกล้าให้ข่าว
เหมือนกรณีเนี่ยของพี่โกศลที่โดนยิงเนี่ยเจ้าของบ้านก็ไม่กล้าให้ข่าวเพราะเขากลัวอิทธิพล หมดหมดทุกคน
ไม่มีใครได้ซัดทอดถึงเขาไม่มีใครได้เอ่ยถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าส่วนตัวคิดนะคะในแง่นั้นเราก็คิดว่าน่าจะเอาไป ไปทิ้งทะเลเพราะกรณีตอนแรกเขาอาจจะเอาไปฝังที่บ่อดินจริง
แต่พอข่าวมันเริ่ม เริ่มดังพอเขาเริ่มได้ข่าวว่าเออมีคนโดนจับแล้วเขาน่าจะย้ายศพเพราะเขาน่าจะระดับมืออาชีพอะค่ะพี่
แต่เราถามทางภรรยาของนายสอเสือแล้วนะฮะเขายืนยันว่าสามีเขาไม่เกี่ยวข้องนะครับ

ส่วนคุณสอเสือถ้าอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้นะฮะ

จะได้เป็นสื่อแล้วก็ฟังความทั้งสองข้างหรือว่าจะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจอะไรกับตำรวจก็ได้นะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ภรรยาของนายสอเสือบอกว่ายังติดต่อไม่ได้เลยด้วยซ้ำแล้วก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ